สวัสดีครับมาติดตามข่าวยามดึกกันกับไทยรัฐเจาะประเด็นครับและพบกับผมทัศนัยโคตรทองเช่นเคยครับวันนี้เราพบกันในค่ำคืนของวันศุกร์แล้วนะครับวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามต่อเนื่องเช้าวันเสาร์นะครับ
คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับมีรถบรรทุกบรรทุกหมูมาเต็มคันครับจู่ๆเสียหลักครับพุ่งข้ามเลนไปชนกับรถที่จอดรอกับรถอยู่เจ็ดคันรวดนะครับซึ่งก็ทำให้มีรถนั้นเสียหายไปแต่ว่าโชคดีครับเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสีย
ชีวิตคนขับบอกว่าข้างหน้าครับมีรถเบรกกระทันหันทำให้ต้องหักหลบส่งผลให้เกิดเหตุขึ้นมาติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดกลับรถถนนสิริโสธรในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตะบนหนองจอกอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาที่เกิดเหตุพบรถหกล้อบรรทุกหมู
พุ่งชนรถเก่งและรถบรรทุกเจ็ดคันรวดทำให้ด้านหน้ารถพังเสียหาย
เศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายเพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
นายสายรุ้งใจสว่างอายุ สามสิบ ปีคนขับรถบรรทุกหมูระบุว่ากำลังขนหมูไปส่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันหน้าเบรกกระทันหันจึงตัดสินใจหักหลบข้ามเลนไปฝั่งตรงข้าม
พุ่งชนรถที่จอดกลับรถจนได้รับความเสียหาย
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงพุ่งชนขอบสะพานต่างระดับอ่าวอุดม
ถนนสุขุมวิทตะบนทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บติดภายใน
ซึ่งด้านหน้ามีรถปรายศนีย์จอดอยู่ด้วย
คนขับรถปรายศนีย์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุจอดติดไฟแดงตรงสี่แยกใต้ทางต่างระดับ
ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บติดภายใน

บนถนนมิตรภาพในพื้นที่บ้านใหม่เกษม
ตำบลทานปราศาสตร์อำเภอโนนสูง

ได้รับความเสียหายอยู่ด้วยอีกหนึ่งคัน

ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งหมด เก้า คน
กลับจากทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่จังหวัดสระบุรี

กับรถตู้ที่ขับสวนมาอย่างจัง

ตู้พุ่งชนรถอีแตนบริเวณปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำ
ห้วยป่าเหล่าถนนสายบ้านโตกสำนักหมัน
ในพื้นที่ตะบนป่าเหล่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ทำให้ด้านหน้ารถตู้และด้านข้างพังยับเยิน

ใกล้กันพบรถอีแตนบรรทุกแตงกวาตกลงข้างทาง

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่ารถตู้ที่มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยประมาณสิบคน

และกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่จังหวัดพิจิตร
มาถึงจุดเกิดเหตุที่ค่อนข้างมืดรถพุ่งชนท้ายรถอีแตนอย่างจัง